ดูแลบ้านกันต่อ
ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา
มาแล้วมาแล้วนะคะช่วงที่สองแล้วนะคะ
สำหรับอีกเจ็ดเดือนมาต่อกันเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์
คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้างานใหญ่เนี่ย
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยแบกไม่ไหว

เพราะว่าคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างหงุดหงิดง่าย

แล้วมีความรู้สึกว่า อันนี้ฉันถูก
ถ้าเขาไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะแตกกันหมด

เรื่องเงินก็จ่ายเยอะ
บางคนอาจจะเก็บเงินมาแล้วซื้อรถได้ซื้อบ้านได้
ซื้อที่ดินซื้อคอนโดได้คือซื้อของใหญ่

คือเขาจะมีโอกาสได้ซื้อของใหญ่

แต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายที่เยอะ
เพราะฉะนั้นซื้อเป็นถุงใหญ่ไว้ดีกว่า จริง
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่เราได้ของใหญ่เก็บไว้
เรื่องความรักให้เกียรติกันดี
ให้เกียรติกันดีเป็นรักที่รู้สึกว่าเอ้ย
ใช่นะคนนี้มั่น

แต่ว่าจำไว้นะคะถ้าเพิ่งรู้จักเนี่ยอย่ามั่นใจมากนะ
เพราะว่าอะไรที่จำไว้ว่าในโลกนี้

ก็พอได้ยินปุ๊บไปคว้าเลยใจเย็น
ไม่ได้สมัยนี้เราต้องศึกษาดูใจขนาด
บางคนเขาดูใจกันมานานเนี่ย
เดือนมีนาคมดีกว่า มีนาคม เดือนมีนาคม
เนี่ยคือ จะเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะไปนิดนึงนะคะมันอาจจะแบบว่าด้วยความที่มี

ไม่ต้องกระเสือกกระสนดิ้นลนทำอะไรไปได้เรื่อย

แต่บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้แบบสบาย
เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายเงินก็สบายมาก

ได้อะไรเออเดี๋ยวฉันอยากซื้อนู่นซื้อนี่โดยเฉพาะชอบซื้อรองเท้ามาก โอ้

ซื้อพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ซื้อจาง
โอ้ยเดือนอื่นก็เป็นค่ะ

เรื่องความรักก็เฉยไป

เฉยไประวังคนข้างตัวจะหน่อยแล้วก็น้อยใจ
อ่าก็คือถ้าไม่ใช่หรือไม่งั้นก็ตัวเองโดนเอง

เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ย เดาไม่ ถูกอะไร
ถ้าไม่ตัวเองเป็นคู่ก็เป็นมันจะเอื่อย
แล้วคนเกิดเดือนเมษาล่ะคะเราไม่อยาก
เอื่อยตกใจหมดเลย นี่ไงนี่ไง สัปดาห์นี้ alert มาก เป๊ะเลยอะแม่ alert มากแต่ขอบอกเลยว่ามันมีเรื่อง
เก่าๆกลับมาให้ alert

ทีสมมติว่าเขาโทรมาแล้วอะแล้ว
มันก็จะได้ เฮ้ยเดี๋ยวจดไว้เลยหนูมีเยอะมากเลยอะล็อกล็อกเดือนไว้นะเดี๋ยวแม่จะไปทวงหนี้ เออจะได้เพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็เหมือนกัน

เรื่องความรักเนี่ยคือ

กับแฟนต่างคนต่างไปทำงานอย่างนี้เหรอพี่เหรอ?
ตัวใครตัวมันไม่ค่อยใส่ใจกัน
ตกลงยังเป็นแฟนกันไหมเลิกก็เลิกไม่ได้

จะเลิกกันก็เลิกไม่ได้

มันไม่มีความสุขอะไรอย่างนี้

เหนื่อยจริง ต่อต่อต่อป่ะ

อีกเดือนเดือนมิถุนายน

เกิดมีเวลาว่างปั๊บก็ไปเรียนรู้อะไรก็ได้
ที่มันจะเสริมสร้างให้ตัวเองเนี่ยทันชาวบ้านเขา

เรื่องการเงินมีอยู่สองอย่างยังไงดี

ไม่ได้ลาบลอย ไม่ได้ลาบลอย ไม่ได้ลาบลอย แต่เป็นเงินเก็บเงินเก่าเก็บที่จะเอามาซื้อของ

กับไม่มีเงินเพิ่มเลย

แต่ของเก่าที่เราจะใช้มันไม่ใช่ว่าไร้ประโยชน์นะ
เมื่อกี้บอกแล้วไงเอามาซื้อสมบัติ
ต่อยอดได้ต่อยอดต่อยอด

โสดสนิทถึงมีคู่ก็นิด

คือไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะไม่รู้ทำอะไรกันอยู่

นิ่งมากอยู่ด้วยกันยังไม่คุยเลยไม่รู้มัวแต่ก้มหน้า

จากสวนสวนสาธารณะดูเหมือนอยู่กันในป่าช้าอะไรอย่างเงี้ย เงียบกริบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังหน่อยใส่ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ชีวาเข้าไป ไอ้เงียบๆอย่างนี้ไม่ดีนะมันเป็นมันเป็น คลื่นใต้น้ำ
ถูกมันไม่ดีนะ ไม่ต้องบอกว่าจริง ใช้ชี เย็นนะแม่

รอยต่อต่างระหว่างสัปดาห์อย่าให้มันสวิงสวายมากอยู่กลาง

อย่างนี้ดีกว่าเนอะอุ้ยลุ้นกันมาทุกหลายเดือนแล้ว

หมดสิบเดือนแล้วยังเหลืออีกสองเดือน แล้วประเด็นโหราแซ่บวันนี้เนี่ย เหลืออีกแม่
มันเป็นประเด็นที่คุณแม่เนี่ยแบบอยากจะมาถามพี่ปูมากที่สุด

ประเด็นโหลาแซ่บวันนี้นะคะนั่นก็คือ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์เสน่ห์โดนใจกับเพศเดียวกัน

ช่วงหน้า ลูกหนูเป็นเหรอพี่